มีการแปรรูปกะปิเป็นซอสผัดปรุงรสสำเร็จ

เฮ้ยเอาไว้ผัดอาหารตามสั่งได้ง่าย

นี่เป็นวิสาหกิจชุมชนตัวอย่าง

ถูกต้องฮะที่นี่คือหมู่หกตะบนท่าเคยอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราธานี
ไปไปพี่บ่าวน้องสาวตามพี่บ่าวมาเลย
ที่นี่ฮะชาวบ้านเขานำวัตถุดิบสำหรับผัดกะปิสตอ
แล้วเนี่ยนะเขาเอามาผัดรวมกัน
แล้วก็เมื่อมาทำเป็นซอสเนี่ยมันจะเอาไปปรุงอาหารได้ง่าย
คืออยากรู้ว่าทำอะไรยังไงได้บ้าง
ก็ไปจำได้ไหมกะปิกะปิเอาไปทำอะไร

ใช่แต่ทุกครั้งเวลาผัดคุณก็จะได้กะปิมาแบบว่า

แต่เวลาคุณไปผสมเองบางทีมันไม่ได้รสชาติ

แต่อันนี้เป็นซอสลาดลงไปได้เลยไง
คือทำกี่ครั้งก็อร่อยมาตรฐานเดียว

วิธีการทำก็อย่างที่เห็นนะฮะตำตำตำตำกะปิ
นะครับแล้วก็ใส่พวกซอสต่างเครื่องปรุงต่าง
เขาบอกว่าต้องมีตัว กะปิเนี่ยไปรวมกับตัว กะปิที่แบบว่ามันขัดกับน้ำ

แต่ว่ามันเป็นสูตรผสมของเขาที่ให้ได้ซอสกะปิออกมาที่ลงตัว
เอาไปใช้เป็นการผัดกะปิปรุงรสกับสตออย่างที่บอกหรืออะไรก็ได้
แล้วนอกจากนี้ใส่พวกเนื้อสัตว์อย่างพวกกุ้งอันนี้หลักเลย
หมูก็ได้ไก่ก็ได้รับรองว่ารสชาติกำลังดีพอเหมาะเลยล่ะครับ
ไปถามประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารเขาบอกอย่างนี้นะครับ
คุณวันจุรีบอกว่าชาวบ้านในพื้นที่เดิมทีเป็นชาวประมงพื้นบ้าน

เพื่อให้ได้กะปิที่มีสูตรเดียวกันอย่างที่ผมบอกมันจะได้รสชาติคงที่ใช่ไหมล่ะ
เขาก็เลยทำการผลิตกะปิขัดน้ำโดยใช้กุ้งเนี่ยสิบกิโลกรัมผสมเกลือหนึ่งกิโลกรัม
นำไปตักแดดสองครั้งจากนั้นนำมาหมักไว้สองคืน
นำไปตากแดดอีกหนึ่งครั้งมาตำให้ละเอียดอย่างที่เห็นคุณผู้ชมฮะ
จนได้กะปิท่าเคยของดีสุราธานี
เขาบอกว่าของของเขาได้รับความนิยมมาก

หรือบริโภคในครัวเรือนขายอย่างนี้

เป็นแบบปรุงรสมาแล้วก็มีบรรจุใส่ขวด

บางอันเขาเรียกว่ากะปิสวรรค์

แล้วนอกจากนี้เขายังมีพวกน้ำพริกเผากะปิก้อนกะปิเคยหวาน
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ได้รับความนิยมก็คือซอสกะปิอย่างที่เห็นไป
เอาไปปรุงรสบรรจุขวดขนาดสามร้อยสามสิบกรัมขวดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท

เพราะว่าทุกอย่างทุกส่วนผสมของเขาเนี่ยเอาไปผัดกะปินี่ดีจริง
คุณนึกออกมาซื้อไปแล้วไปคนอยู่ต่างประเทศ
เออมันจะแบบเหมาะมากเลย
คุณไม่ต้องหาวัตถุดิบในการตำพริกแกงตำอะไรอีกเลย
โอ้โหแล้วนี่อะไรเนี่ย นี่เขามาเป็นเป็นก้อนไง
เหมือนไอ้พวกซุปก้อนอะ ใช่สำเร็จรูป
ของชอบเลยอะ นี่ไงเข้ากันมาก
เคี้ยวเข้าไปนะ อยากคุยกับเพื่อนมากเลย ยังไง
แล้วตบเพื่อนกินด้วยนะให้เพื่อนกินด้วยแล้วค่อยคุย

นี่ผัดแล้วผัดกะปิได้ไหม ผัดกุ้ง ผัดกุ้ง
แล้วก็ใส่ซอสกะปิไปเลย เนี่ยใส่ลงไปได้เลย
แล้วก็สามารถทำให้รสชาติมันคงที่ แล้วคือใครทำก็อร่อยอะ
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้เผื่อจะโทรไปติดต่อสอบถามหรือขอสั่งซื้อ
ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หก สอง สอง ห้า หก
หนึ่ง ร้อยได้แรงอก อ่า อ่าแรงอก โอ้โห โอเค ร้อยแรงอก ได้แรงอก ร้อยจังหู
เหมือนที่ฉันเคยไปทำกะปิที่สุราช
ไม่แน่ใจว่าดิฉันได้ไปที่ที่นี่หรือเปล่า

คือแถวนั้นเขาก็ทำประมงแล้วเก็บเอากุ้งมาทำกะปิกันนี่แหละ
ก็มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมนะคะ